คนในวงการบันเทิงของเราหลายต่อหลายคนตบเท้าเข้าร่วมงานแล้วก็ได้รับรางวัลด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือศิลปินน้องใหม่ของเราน้องเบลทรงสิทธิ์ที่ก็ได้รับรางวัลกับเขาด้วยเหมือนกันค่ะ
สำหรับรางวัลกินรีทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็มีคนดังในวงการบันเทิงทั้งพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุนะคะ คุณบุ๋มปนัดดา อดีตนักแสดงสาวแอนนี่บรูค แล้วก็อีกมากมาย
รวมไปถึงน้องเบลทรงสิทธิ์นักร้องใหม่จากไทยรัฐทีวีของเราก็สามารถคว้ารางวัลกินรีทองคุณค่าแห่งบุคคลสาขาศิลปินหน้าใหม่ดีเด่นมาครองได้นะคะ
โดยเจ้าตัวก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าปลื้มใจอยู่ไม่น้อยและไม่คิดว่าจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่
ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้สู้และผลิตผลงานที่มีคุณภาพต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่ารางวัลนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ที่ที่ผมได้รับแล้วก็เป็นรางวัลที่สำคัญ
เราไม่คิดว่าเราจะได้ เราก็มีความรู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่แบบว่า สำคัญและมีคุณค่ากับทางจิตใจของเราครับ
มีกำลังใจมากเลยครับ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งทำให้เราเนี่ย พัฒนาฝีมือไปเพราะว่าเป็นเป็นแรงผลักดันให้เราครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านขอบคุณช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
ขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับที่ให้การสนับสนุนเบลมานะครับ